ไทยรัฐนัดคุยของเราวันนี้คว้าคิวทองมาเลยค่ะ
พระเอกว่าที่สามีอย่าเรียกว่าแห่งชาติแห่งจักรวาลเลย
ไปคุยกันเต็มนะคะกับไทยรัฐนัดคุยคุณก๊อตจิรายุจัดไปเลยค่ะ
ช่วงไทยรัฐนัดคุยวันนี้นะคะเรามีนัดกับพระเอกสุดฮอตค่ะ
ขึ้นธรรมเนียบสามีแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะคะคุณก๊อตจิรายุค่ะ
สวัสดีครับผมขออนุญาตได้มือเดียว ค่ะค่ะได้

เป็นไงบ้างก๊อตอู๋ตอนนี้กระแสละครฮอตมากจริงๆเลยเนาะ

ดูอยู่ครับดูอยู่ทุกวันปลื้มอยู่ทุกวันด้วย
คือปลื้มไหมที่แบบได้ถอดเสื้ออันนี้แซวนะ
ไม่ไอ้ถอดเสื้อนั้นมันในบท

คือในเรื่องอะค่ะคือคือถอดเสื้อแล้วก็ยืนคุยกับพี่คราวเดียง

ขายของหมายถึงแบบถอดเสื้อโชว์หุ่นไปแบบนี้ค่ะ

ไม่มีใครใส่เสื้อว่ายน้ำหรอกนะ อ๋อ

นึงนิดนึงเผื่อจะมีพรีเซนเตอร์แบรนด์เข้ามา

เป็นไงบ้างคะ feedback นอกจากคนกรี๊ดกราดเรื่องหุ่นแล้วเนาะคือ
คือมัน character ด้วยไหมแบบเห็นบอกว่าเล่นเป็นหนุ่มนักเรียนนอกเนี่ยเหรอคะ?
มีหลายคนเขาก็ชอบวิธีการแสดงกับคาแรคเตอร์ที่สร้างขึ้นมานะครับ
ผมดีไซน์ว่าเขาเป็นคนที่คิดก่อนพูด

เราก็เป็นคนที่เก็บอาการคนช่างสังเกตอะไรอย่างนี้
ไม่นะผมไม่ได้คิดว่าเสน่ห์ของเขาคือการพยายามเก๊กนะ
แต่เสน่ห์ของเขาคือเขายิ้มง่าย
ยิ้มง่ายกับคนที่เขารักอะไรอย่างนี้

ความรู้สึกมันจะแบบเหมือนเขาเป็นดอกไม้บาน
เราอยากจะยิ้มให้ตลอดอะไรอย่างนี้
แต่พอช่วงที่เขามีปัญหาเราก็รู้สึกว่าแบบ
เฮ้ยเราแก้ไขปัญหาแบบคนโตแล้วสิ
นี่รอดูเลยนะคะหลังจากนี้ค่ะ
จะมีซีนแบบถอดเสื้อว่ายน้ำโชว์แบบโชว์แบบให้ฮือฮาแบบนี้บ้างไหมคะ?
โชว์โชว์อะไร ถ้าอยากคือฮาให้โชว์อะไร ไม่
ไม่รู้แล้วแต่แล้วแต่จะกรุณา
เอาจริงก๊อตอยู่วงการมาสิบปีเนี่ย
คิดไหมคะว่าวันหนึ่งจะขึ้นธรรมเนียบสามีแห่งชาติแบบนี้
ไม่คิดเลยนะไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้เลย
คิดแค่อย่างเดียวทำยังไงให้งานออกมาดีที่สุด

เพราะว่าโตขึ้นทุกปีแล้วก็อยากทำให้งานดีขึ้นทุกปี
พี่อยากรู้นะคะว่าวิธีการเตรียมตัวของก๊อต
ทำยังไงเวลาแสดงออกมาถึงได้ดีขนาดนี้คะ
คือผมว่าตัวละครก็คือผลผลิตของตัวก๊อตไง
ก็ไม่ได้สร้างสินค้ามาขายแต่ก็สร้างตัวละครมาขาย
เพราะฉะนั้นก็ต้องการสร้างตัวละครที่มีคุณภาพที่สุด
เหมือนกับเราเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภค
พอเราคิดแบบนี้แล้วเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองไม่ฝึกอะไร
ทีนี้ผมก็ต้องทำให้ตัวเองมีคุณภาพ
เพื่อที่จะได้รับการว่าจ้างต่อไป

ถามถึงการร่วมงานกับนางเอกแบบอย่างน้องกรีนอย่างคุณนุ่นเนี่ย
โอ้โหมากฝีมือมาก

ผม happy นะเขามีความแบบทั้งมืออาชีพแล้วเขาก็
เราขายของก่อนตอนซ้อมตอนตอนหรือไม่ก็เทคแรกอะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายแล้วแกปล่อยให้นักแสดงได้นำเสนอก่อนว่า
เอ้ยคุณคุณผลิตสินค้ามายังไง

ถ้าอย่างนั้นผมผมก็จะแบบก็ต้องทำงานหนักอีกแบบนึงอะไรอย่างนี้
ก่อนหน้านี้นะคะเห็นน้องก๊อตบอกว่ามุ่งมั่นอยากเป็นนักแสดงฮอลลีวูด

จริงต้องไปปีที่แล้วแล้วก็มันโควิดอะ

ไม่ใช่แค่เป็นตัวผ่านอะไรอย่างเงี้ยอยากใช้ศักยภาพที่เราฝึกมาทุกวันทุกวันทุกวันเต็มที่อย่างเงี้ย
แล้วก็จริงแล้วพอทำงานกับคนพวกนี้ผมเคยไปถ่ายฮอลลีวูดมาเรื่องหนึ่ง
แล้วความโปรของเขาอะมันทำให้ผมมีแรงบันดาลใจทำงานอยู่ทุกวันเนี้ย อ๋อ
ถ้าพี่ให้รีวิวผู้ชายชื่อก๊อตจิรายุ สองพันยี่สิบเอ็ด นะก๊อตอยากจะรีวิวตัวเองไงบ้างเอ่ย
ตั้งใจทำงานมาก นี่
รับงานเพราะอยากให้ลูกค้าได้กำไร

ขาดทุกอย่างเลยครับผม ไม่จ
ตอนนี้แบบมีใครส่งอะไรมาผมผมดูก่อนว่าเฮ้ยผมช่วยเขาได้แค่ไหนเพราะสถาน
หมายถึงการมีคุณค่าสำหรับคนที่แบบ

อืมนั่นแหละเราแบบโอเค
ในส่วนการให้ความบันเทิงผมผมทำไปแล้ว

ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่านึกไม่ออกเลยอะ
นอกจากแบบว่าออกกำลังกงออกกำลังกายเนี่ยชอบทำอะไรบ้างเอ่ย
เล่นกีต้าวาดรูปอ่านหนังสือนั่งสมาธิ

หลายคนมองว่าก๊อตเป็นนุ่มติสต์ เอ๊ะ หรือว่าติสต์แฟน
แฟนไม่ติดครับผมไม่ค่อยติดกันไม่ค่อยติดกัน
เพราะว่าเจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง

ก็แยกกันอยู่ก่อนก็ได้

เอาละเนาะโอ้พูดคุยกันแบบพอหอมปากหอมคอละ

เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงครับ
คือผมรู้ว่าบางปัญหามันไม่ได้แก้ไขง่าย
แต่ผมเชื่อว่ามันมีทางออก
แล้วก็จะออกมาถ่ายอีกตอนไหนออกมากลับมาทำงานประมาณ
ตอนนี้เรากำลังเรากำลังเช็คคิวกับกองถ่ายเรื่อย
ว่าวิธีการถ้าเราจะถ่ายเราจะถ่ายกันยังไง
แค่วัดอุณหภูมิอาจจะไม่พออะไรอย่างนี้มันอาจจะต้อง

ต้องไปตรวจก่อนไหม อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างผมเนี่ย
ผมก็เช็คตลอดไงเช็คตลอดแล้วก็มีใบครบว่า
โอเคฉันเป็น negative negative negative นะ
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อไม่ให้เพื่อนที่เราร่วมงานกัน
เกิดความแบบ แหกระแวง อะเดี๋ยวลองรอดูกันอีกทีนะคะ
ขอบคุณก๊อตมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบทบาททางด้านการแสดงนะคะ
รวมไปถึงผลงานอื่นๆด้วยค่ะวันนี้นะคะ
ไทยรัฐนัดคุยของเราจบแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวส่งไปต่อที่สตูดิโอเลยค่ะ